รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านการเลือกไพ่
แล้ววันนี้คุณมาอยู่กับการ pick a card ค่ะ
ในหัวข้อคนที่เราเล็งไว้ในโซเชียลเขาคนนั้นคิดกับเราอย่างไร
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
สำหรับวันนี้ค่ะเราจะใช้หินนะแต่ละสีเป็นตัวดึงดูด
ฝั่งนี้เลยนะคะ สีฟ้า สวยงาม อร่ามแท้ แตรตรึง
กองที่สองค่ะ ตรงหน้านี้ค่ะ สีชมพู อู้หู happy อ่า
กองหนึ่งทางด้านนี้ค่ะสีทองอย่าจองหองเพราะอะไรคะ
เราเล็งเขาเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ เออเอมี่จะให้เวลาเพื่อนๆ
อธิษฐานกันสักเล็กน้อยก็แล้วกันไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ
เขาคิดอย่างไรกับเรา ถ้าคุณเลือกกองสีฟ้า
น้องหินอันนี้ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด มาดูกันค่ะว่า
เขาเป็นใครนะ เขามาจากไหน อุ้ยอู้ตายตายตาย อ่า
บอกเลยนะคะว่าคุณและเขา มีความแตกต่างกันอย่างมาก
อันนี้พื้นเพก่อนเนาะอาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า
เป็นคำใบ้ให้คุณแล้วกันว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความต่างกันอย่างมาก
ดังนั้นค่ะ สิ่งที่เขาอะ คิดกับคุณนะตอนนี้นะ
เขามองว่าคุณมีความมั่นคงในตนเอง คุณมีความรู้สึกว่า
โหยหากับเรื่องเงินความเป็นอยู่คุณมีอะไรหลายๆอย่างทำ
คุณเหมือนปลาหมึกค่ะที่เขามองเห็นไหมมันมีหลายหนวดออกมาเลย
คุณมีอะไรหลายอย่างทำเยอะแยะไปหมดเลย มันเลยทำให้เขาอะ
ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะว่างที่จะเล็งเขา ถึงบอกว่าความคิดของคุณกับเขาอะ
มันต่างกันมากๆนะเขาคิดกับคุณอย่างไรห้าคทาด้วย
ทำไมเธอแบบช่างเยอะสิ่งเยอะอย่างจริงๆนะคะ
คุณเป็นคนที่มีอะไรรายล้อมรอบตัว เป็นคนที่มั่นใจมั่นคงในตัวเองมากๆ
แน่นอนค่ะ เขาไม่ได้คิดว่าคุณอยากมีใครด้วยซ้ำ
เขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณชอบเขา ถ้าถามในแง่ว่าเขาคิดกับคุณอย่างไรกับคนนี้นะ
ก็คุณเป็นคนโฟกัสเรื่องความมั่นคงเรื่องการงานไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใคร
เจอใครก็เถียงเข้าไปหมดทะเลาะกับเขาไปหมดมีแต่ความวุ่นวายในชีวิตนะคะ
ชีวิตมีแต่อะไรคะเงินบ้านครอบครัวสิ่งที่ฉันมีไว้
ฉันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำฉันมีการวางแผนในชีวิตอย่างดีแล้ว
แอบดูเพิ่มให้หน่อย ทำไมคะทำไมเขาถึงคิดกับเราแบบนี้
พลังงานไพ่อะคือเราว่าคุณสับสนในตัวเองเยอะมากๆเลยนะ
แล้วคุณก็ดูดูแล้วอะมีไม่ไม่เชิงว่ามีปมนะ
แต่การแสดงออกกับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนะคะมันไม่เหมือนกัน

ใจเราอะสมมุตินะฉันชอบเธอมากเลย

มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เธอไปทำอะไร

ไม่ได้มีการอยากเข้าไปใกล้เขาเท่าไหร่
ชีวิตคุณเลยดูเหมือนกับมีแต่ปัญหาค่ะ

คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้คะ

คุณเลยได้อะไรที่มันละเอียดมากๆเลย

อยากมีเขาอยู่ในชีวิตของเรา
อยากมองเห็นเขาอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้น
อิทธิพลไพ่นะคะ ค่อนข้างชัดเจนแล้วกันว่า

เขาอาจจะ ไม่คิดกับคุณในแง่ของความสัมพันธ์
ถ้าเกิดคุณกำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ที่คุณอยากจะพัฒนาสารต่อความสัมพันธ์กับเขา
คุณก็ต้องอ่อนหวานให้มากขึ้น อย่าดุเกินไป
แล้วก็อย่าไปแบบทำตัวโผงผางก้าวล้าวเป็นที่หนึ่ง
ใครอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นคนที่ people มากๆเลย
คือมีอะไรก็แบบอยู่ไหนเสียงดังไว้ก่อน

ในแง่ของความสัมพันธ์ค่ะ คนที่คุณเล็งเอาไว้ ในโซเชียล
เขาคิดกับคุณอย่างไร ไม่อยากจะบอกเลยอะ
เขาบอกว่าเขาก็อยากให้คุณสนใจเขานะ
เห็นยังคะ เห็นหรือเปล่า ยังไม่เห็น

บอกแล้วว่าเขาอะไม่รู้ว่าคุณชอบเขา
เก็ตว่าเขาเลยอยากให้คุณสนใจเขามากขึ้น
มีความต่างกันจริงๆ ขาวกับดำ
ทุกคนก็เลยบอกว่าเอมี่ก็ต่างสิ
ก็เขาเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงก็ต่างแล้วป้าเอ

อ่า โหไอเดียมาเลย
แอบดูสิ พลังงานไพ่

ม
บางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยตัวเราแต่ละมีไพ่ติดนะคะ
ตัวเราอาจจะเป็นคนเกิดในวันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์
หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในเดือนคู่ก็ได้นะ
ถ้าเกิดยิ่งใช่คุณหรือเขานะคะ ก็ต้องบอกว่า
สำหรับนี้กองนี้เป็นของคุณเลย
เขาคิดยังไงกับคุณเขาอยากให้คุณสนใจ
เพราะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับคนในความทรงจำของเขา
อยากจะมาพัฒนาและสานต่อ คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถเยียวยาหัวใจได้
ทีนี้ค่ะมีคำว่าขอโทษโปรดคืนดี
คุณกับเขาอาจจะมีอะไรเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า
ฉันน่ะอยากคุยกับเธอ แต่มันมีเรื่องบางอย่างที่มันปิดกั้นเอาไว้

หนึ่งก็คือสถานการณ์ไม่เอื้อให้คุณกับเขาใกล้ชิดกัน

อาจจะด้วยเรื่องของตำแหน่งการงาน
มันเลยทำให้มีคนนึงมีอำนาจมากกว่า

ตรงไปตรงมาในแง่ของความสัมพันธ์ได้
แต่ณวันนี้ค่ะ คนที่คุณเล็งเอาไว้

เขาอยากให้คุณสนใจเขาไม่รู้ว่าคุณชอบเขา

หลังจากนี้ค่ะสิ่งที่คุณควรทำคืออะไรนะ
ไพ่ต้องการจะบอกว่าลองใจอ่อนหน่อย
ใจเหลวเป๋วนิดนึง ลองเข้าไปหาเขาสักนิดสิ
ลองทำตัวให้มันไม่ได้แบบว่าเออผงผางนะ
ดูเต็มที่กับการใช้ชีวิต
ลองอ่อนแอบ้างนะอ่อนแอแต่ไม่ได้แบบว่าอ่อนต่อโลกโอเคป่ะ
ใจอ่อนคืออะไรคะการทำให้ใครสักคนหนึ่ง
ก้าวเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจของคุณเอง
ไม่เช่นนั้นแล้วอะกว่าคุณจะได้ได้ spark
กับคนที่คุณเล็งเอาไว้อะมันก็จะยากมากๆเลย
ถ้าคุณไม่เริ่มต้น เพราะเขาอะก็รู้สึกว่า
คิดเหมือนกับคุณแล้ว แน่นอนนะคะ
ว่านี่เป็นการทำนายโดยภาพรวม

คนที่เราเล็งไว้ในโซเชียลเขาคิดกับคุณอย่างไร
ก็เป็นคำตอบในทิศทางแบบนี้
ใครฟังอะไรไป เอาไปปรับใช้อย่างไร
เราเอาไปคิดแล้วมอนิเตอร์ดูซิว่า
เฮ้ย พอเราได้วิเคราะห์แยกแยะนิสัยใจคอของเรา
และความสัมพันธ์นี้ไปแล้วเป็นอย่างไร
แล้วก็มาพูดคุยกับเอมี่ด้านล่าง

เช่นกันนะคะ และนี่ก็คือภาพรวม
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งค่ะ
สำหรับใครที่เลือกกองที่สองสีชมพูนะคะ
กับหัวข้อคนที่เราเล็งเอาไว้ในโซเชียล
เขาคิดกับเราอย่างไร
หลายๆคนต้องอยากรู้แน่ๆเลยนะ

พระเจ้าประคุณรุนช่อง
ทำไมมันดูเครียดจังเลยกองนี้
มีความรู้สึกว่า
อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนนะคะ

แล้วก็กำลังจะได้กลับมาเจอกัน
หรืออยู่ดีคุณก็เห็นเขาโผล่ขึ้นมา

คนนี้ค่ะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลย

อู้แต่ละน้ำใบบัวบกต้องเข้าแล้วนะคะจุดนี้

ว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณดีแล้ว
คุณมีการใช้ชีวิตที่มีความสุขด้วยตัวของคุณเองแล้ว
คุณดูแล้วมีความ น่ารัก

คอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่เคียงข้างแล้ว
ก็เลยไม่ได้คิดว่าเขาจะรู้สึกกับคุณในเชิง
อยากสร้างความสัมพันธ์เท่าไหร่

ใครที่เลือกกองนี้แล้วมีเป็นคนในอดีตป่ะ

เลือกกองสองค่ะ เป็นคนในอดีตค่ะ

เอมี่จะได้รู้ว่าเอมี่ไม่ได้พูดอยู่คนเดียวนะคะ

กองนี้ค่ะ
เขาคนนี้เป็นคนที่เคย

เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นนะคะอาจจะมีปัญหา

ก็เลยนิ่งแล้วก็เหินห่างกันไป
เป็นความสัมพันธ์ที่ชอบนะ
รู้สึกดีนะ แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรเท่าไหร่
เลยอยากรู้ว่าคุณมาดูทำไมนะคะกองเนี้ย

อืม บางทีก็สับสนเนาะ
ด้วยทิศทางไพ่มันเหมือนกับคุณแค่อยากรู้
อยากเห็นนะอยากเข้าใกล้เขาอีกนิดนึง
แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้นะคะระหว่างคุณกับเขาอะ
เราต้องบอกนะว่ามันมันดูเป็นความสัมพันธ์เดิมๆ

ก็เลยไปกว่าสิ่งเดิมที่ที่มันเป็นอยู่นะคะ
ดังนั้นวันนี้ก็ต้องบอกคุณแบบนี้แต่ค่ะ
เราก็จะดูให้คุณแบบมากกว่านี้อีกนิดนึง
บอกคุณสักหน่อยสิกุญแจหัวใจ
มีคำว่าระเริงไฟขึ้นมานะคะ

มีความยุ่งเหยิงของอะไรบางอย่าง
เราเลยมองว่านะคะเดี๋ยวเปิดดูก่อน
ดังนั้นบางทีมันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราว่า
ในแง่ของความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ก็คือแค่มีไว้ก็ดี
แค่มีไว้ก็ดีอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อไป นี่ไง
อันนี้ขอละเอียดอีกนิดนึงนะคะ คุณมีเวลาอยู่กับเอมมี่นะคะ
ฟังไปยาวๆเลย เพราะว่าไพ่อะบอกมาเลยนะว่า
มันมีความผูกพันอะไรบางอย่าง กับคนนี้กับคุณในอดีตการงานสร้าง
และตอนนี้อยู่ดีๆเขาก็กลับมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวหรือกลับมาทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวได้
แต่ด้วยพลังงานไพ่นะคะ แม้ว่าจะมีพลังงานของบุพเพสันนิวาสและโซ่ทองคล้องใจ
แต่ยังไงอะไพ่ก็ยังบอกเลยว่าอย่าไปเล่นกับไฟนะโอเคป่ะ
ร้อนๆจะไม่ดี ห้ามเลยนะ คุณถามใจตัวเองให้ดีๆนะคะ
ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับมีอะไรที่มันแบบติดกันอยู่อะและสิ่งที่ติดกันคืออะไร
หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถพัฒนาได้ ถ้าคุณแค่อยากรู้ว่าเขาอะคิดกับคุณอย่างไร
คิดเหมือนเราไหม อันเนี้ยต้องบอกเลยว่า เออ ก็มีบ้างที่เขาอะ
คิดถึงคุณ รู้สึกดีกับคุณ คิดถึงอดีตที่เคยผ่านอะไรมาด้วยกัน
แต่ท่านณวันนี้นะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี้ย
ถ้าเขาคิดกับเราเหมือนกันมันจะพัฒนาได้ไหม
ถามใจตัวเองดีๆ แล้วไปสืบให้เยอะนะคะ
สืบให้เยอะเลยว่ามีบุคคลที่สาม สี่ ห้าหรือเปล่า
อืม ซึ่งสิ่งนั้นจะยิ่งเป็นตัวตอกย้ำคุณเลยค่ะว่า
คุณไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับบุคคลนี้ได้
แต่เอาง่ายๆนะพอเรากลับมาที่หัวข้อว่า
คนที่เราเล็งไว้ในโซเชียลเนี่ยเขาคิดกับคุณอย่างไร
ก็มองคุณว่าคุณมีอะไรดีหมดแล้วแหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้
อยากจะพัฒนาสานต่อ เพราะว่ามันมีอดีตการที่มันทำให้เจ็บช้ำน้ำใจกัน
และนี่ก็คือภาพรวมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองสีชมพูนี้
กับหัวข้อคนที่คุณเล็งเอาไว้ในโซเชียลเขาคิดกับคุณอย่างไร
แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง
อยากให้ทำหัวข้ออะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกัน
และนี่คือภาพรวมสำหรับกองที่สองค่ะ
และนี่ก็คือกล่องที่สามหินสีทองค่ะ
ใครหลายคนนะคะที่อยากจะรู้ว่า
คนที่คุณเล็งเอาไว้ในโซเชียล
เขาคนนั้นคิดกับคุณอย่างไร
เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ

ก็ต้องบอกว่าเขามองว่าคุณเก่งค่ะ
คุณมีความเป็นหนึ่ง

เป็นคนมีอีโก้ในตัวเองมากๆ
เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความ
มีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นแล้วก็ชัดเจน
ถามว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะ
เขาปรับปลื้มคุณค่ะ เห็นคุณเป็นไอดอล
เห็นคุณเป็นคนที่ฉันอยากจะทำอะไร

อยากจะค่อยๆ สเต็ปบันไดขึ้นไป
เพื่อไปอยู่ในเวลเดียวกันนะคะ
เลยมองว่าบางครั้งค่ะ บุคคลนี้เขาก็มองว่า

เดี๋ยวอยู่ๆก็ดีก็ดีดีใจหาย

คิดเอาไว้แล้วแหละว่าฉันน่ะต้องการทำอะไรบ้าง
แต่เอาเข้าจริงอะเวลาที่เขาได้มาเจอคุณ
คุณดันไม่เป็นเหมือนที่เขาคิดเอาไว้เลย

เราเรามองว่าเขาอะคิดว่าคุณอะมีใครบางคนอยู่ในใจแล้ว

คุณไม่ได้ต้องการความรักความเอาใจใส่
ไม่ต้องการให้ใครมาดูแลเพราะคุณดูแลตัวเองได้

คุณอะคิดกับเขายังไง
คุณชอบเขาจริงๆด้วยนะเออไม่งั้นจะมาดูทำไม

แต่ทีนี้ค่ะมันมีพลังงานของเพื่อน

กองนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบเห็นเขาบ่อย

ฉันมีความร้อนมีความแบบร้อนแรงในตัวเองมากๆ
ดังนั้นคือคุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
และอีกอันหนึ่งค่ะคือเขามองว่าคุณเองอะค่ะเป็นคนหนึ่งที่
อาจจะมีพลังงานของความเป็นเพื่อนสูงนะ

อาจจะต้องมีในเรื่องของการลดบทบาทหน้าที่บางอย่าง
อาจจะต้องมีการให้เกียรติกันมากขึ้นนะคะ
อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ได้ตลอด
ถ้าย้อนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ

แต่บอกเลยค่ะว่าด้วยพลังงานไพ่ณวันนี้นะ

คุณกับเขากำลังจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น
ที่ทำให้คุณกับเขาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ในช่วงเวลาที่คุณได้ใกล้ชิดกัน
ขอให้คุณลองผัวพันผูกพันกับเขาเยอะ
ใช้เวลาอยู่กับเขาให้นานๆ ให้ทีๆ

ตอนเย็นกลับบ้านกี่โมงระหว่างวันทำอะไรบ้าง
กิจกรรมยามว่างไลฟ์สไตล์เป็นอย่างไร
เพราะสิ่งที่เขาคิดกับคุณ
หรือคนที่คุณเล็งเอาไว้บางครั้งมันสวนทางกันหมดเลยนะ
หลายคนอาจจะบอกว่า เอมมี่คะ ตอนนี้เริ่มงงแล้วค่ะ
ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วแล้วเราอะเล็งเขาเอาไว้แล้วเขาคิดกับคุณอย่างไร
เอาเป็นว่าสิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณเลยก็คือ
คนที่คุณเล็งเอาไว้ เขาไม่ได้คิดว่า
คุณต้องการใครอยู่รอบข้าง
เขามองว่าคุณอะอยากอยู่หรืออยากใช้ชีวิตแบบนั้น
ไม่ได้ต้องการให้ใครมาแบบทำลายกำแพงหัวใจของคุณ
ที่มันสูงปี๊ดนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะ
เราอยากให้คุณได้รู้อะไรที่มันละเอียดขึ้นสำหรับชาวกองสาม หินสีทองนี้นะ
เพราะอะไรคะ คุณอยู่กับเอมี่และทำนายไทยรัฐนะคะ
ที่จะมาบอกคุณค่ะ ในความสัมพันธ์นี้
โลกนี้มีแค่เรา เราที่เราเล็งเอาไว้ เล่ห์เสน่หา
คือไพ่อะ วิวาพาฝันขอเปิดก่อนนะ
ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ถนอมรัก
วนกลับมา โอ้มาซะสวยเลยกลับไปสุดท้ายกลายเป็นไพ่วนกลับมา
ขอขยายวนกลับมาหน่อยนะคะว่าเป็นอะไร
ดังนั้นเรารู้เลยค่ะว่ามันมีปมอดีตในใจบางอย่าง
ที่ยังกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง
ไพ่กองนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเข้ามาเลือกนะ
คนที่คุณเล็งไว้ค่ะเขาเคยนะ
เคยคิดที่จะอยากสานสัมพันธ์กับคุณ
เพราะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี
มีทุกอย่างที่เขาต้องการที่จะแบบเออส่งเสริมตัวเอง
เพื่อไปอยู่เคียงข้างคุณ
แต่พลังงานในวันนี้บางครั้งค่ะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะ
มีโอกาสแล้วกันที่คุณกับเขาอะบอกแล้วว่า
คุณจะได้เข้าไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างหรือใกล้ชิดกัน
ถ้าถ่านไฟเก่ายังร้อนนะคะ
บอกเลยว่าในช่วงเวลาอันใกล้เนี้ยมันกำลังจะได้รื้อฟื้น
เราอ่านตามไพ่ไพ่ก็บอกเรามาอีกค่ะว่า
คุณก็ต้องระวังตัวเองด้วย เพราะว่าคุณอาจจะเล็งเขาเอาไว้
แต่คุณแค่เล็งนะคะ คุณยังไม่ได้อยากจะแบบว่า

มันเลยทำให้การที่คุณมีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว
แต่คุณดันไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ คุณก็ได้แค่เล็ง โอเคป่ะ
คุณก็จะไม่สามารถที่จะเข้าใกล้เขาไปอีกหนึ่ง step
เขาก็มีโอกาสที่จะคิดกับคุณเหมือนกับที่คุณคิดกับเขา
ดังนั้นให้โอกาสตัวเองเปิดใจหน่อยนะคะ ทุกคนคะ

เพราะว่านี่คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือก
กับหัวข้อคนที่คุณเล็งเอาไว้ในโซเชียลเขาคิดกับคุณอย่างไร

ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณกับเขากำลังจะได้ทำร่วมกัน
เปิดใจตัวเองให้เยอะๆ จอย
แล้วก็สนุกไปกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ
และเอมมี่จะรอฟังอีก step ของชีวิตในเรื่องราวของคุณ

และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกล่องที่สามค่ะ